เรื่องของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลไม่พลิกโผล่ครับ

เปิดทางให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรแต่ต่างกันที่
ร่างแก้ไขมาตรา สองร้อยห้าสิบหก นะครับที่เสนอโดยฝ่ายค้าน
พรรคเพื่อไทยเนี่ยสนับสนุนให้สสรมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือทั้ง สองร้อย คนนะครับ
ได้รับความเห็นชอบด้วยคะแนน ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ต่อ ยี่สิบเอ็ด เสียง
ส่วนร่างแก้ไขของฝ่ายรัฐบาลนะครับที่ให้สสรเนี่ยมาจากการเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ที่เหลือห้าสิบคนให้มาจากการแต่งตั้งได้รับความเห็นชอบหกร้อยสี่สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ดเสียงครับ
ส่วนร่างแก้ไขที่เหลืออีกสี่ฉบับที่เสนอโดยฝ่ายค้านนะครับมีคะแนนเห็นชอบไม่ถึงกึ่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นที่น่าสังเกตนะครับว่ามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่ให้ยกเลิกคำสั่งคสช.รับรองกฎหมายนั้น
ไม่มีสวรับหลักการเลยแม้แต่คนเดียวโดยทั้งสี่ฉบับนี้ถือว่าที่ประชุมไม่รับหลักการนะครับ
ขณะที่ร่างฉบับไอลอหรือร่างแก้ไขฉบับประชาชนมีเสียงเห็นชอบแค่สองร้อยสิบสองต่อหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเสียงถูกตีตกไปเช่นกัน
ไปดูบรรยากาศในห้องประชุมกันบ้างครับนักข่าวรายงานบอกว่าถ้าจะ ดู โดยภาพรวมนะกราบเรียน ท่าน ประธาน
คือสมาชิกพรรคฝ่ายค้านเนี่ยออกเสียงรับร่างทั้งเจ็ดฉบับ ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยโหวตตามมติวิปคือไม่รับร่างฉบับไอลอว์
แต่ปรากฏว่ามีหนึ่งคนที่โหวตสวนมติวิปรัฐบาลครับ มงคลกิจ สุขสินธารานนท์สสคนเดียวของไทยศรีวิไล ค่ะ พี่เต้พระรามเจ็ด ค่ะเออโหวตสวนเลย
อ้าวที่รับหลักการร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทั้งเจ็ด ฉบับครับ อึ้งกิม กี่กันทั้งสภาเขา ว่าแบบนั้น ไปดูบรรยากาศกันหน่อยไหมครับมา เสนอร่างรัฐธรรมนูญ แต่ ท่านพูดเป็นการอภิปรายไม่ไว้ วางใจประชุมร่วมรัฐสภาประท้วง ค่ะ สามร้อยเก้าสิบสอง
นายมงคลกิจสุขสินธรานนท์
ฉบับที่หนึ่ง รับหลักการ
ฉบับที่สองรับหลักการ
ฉบับที่สามรับหลักการ
ฉบับที่สี่รับหลักการ
ฉบับที่ห้ารับหลักการ
ฉบับที่หกรับหลักการ
ฉบับที่เจ็ดรับหลักการครับการ
ฉบับที่สี่ รับหลักการ
ตอนหลังจากนี้นะครับจะมีการตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมาหนึ่งชุดสี่สิบห้าคนครับ
เพื่อพิจารณาแก้ไขเนื้อหาในร่างรัฐธรรมนูญโดยจะประชุมนัดแรกกัน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ครับ ค่ะ